คุณผู้ชมตอนนี้มีประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์เป็นประเด็นร้อนมาก
สำหรับการจากไปอย่างกระทันหันของพริตตี้สาวชื่อดังคนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของลาลาเบลนะคะ
คือมีการไปพบว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตในช่วงเช้ามืดของวันนี้นี่แหละที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่คอนโดที่เธออาศัยอยู่สภาพที่เจอคือเป็นแบบนี้
นอนหงายอยู่ที่โซฟาล็อบบี้นั่นคือชั้นล่างของคอนโดเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่ไม่มีใครรู้นะคะ
คนก็แห่กันไปไว้อะไรฝากถ้อยคำต่างนานากันในเฟซบุ๊คของลาลาเบลผู้ตาย
ที่ใช้ชื่อว่าทิติมานรพันธ์พิพัฒน์กันอย่างล้นหลามค่ะ
ความคืบหน้าคดีนี้พันตำรวจโทปิโยรสกันหาสิริรองผู้กำกับการสนบุคโลบอกว่า
ตีสามที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งว่าพบศพหญิงสาวหน้าตาดี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่โซฟาล็อบบี้คาซ่าคอนโดรัชดาราชพฤกษ์
ไปดูก็พบศพนางสาวทิติมาหรือว่าลาลาเบลนี่แหละค่ะ
สภาพศพนะคะสวมเสื้อยืดแขนยาวสีขาวพับแขน
แล้วก็มีเสื้อยืดแขนสั้นสีดำคลุมทับใส่กางเกงขาสั้น
หงายอยู่บนโซฟาตรงล็อบบี้โรงแรม
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีบาดแผลใดค่ะ
ไม่มีพยานระบุด้วยว่าผู้ตายมานอนเสียชีวิตตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
และไม่มีใครอยู่ที่ล็อบบี้เลย
ทีนี้ค่ะหลังจากได้รับแจ้งก็ได้มีการประสานกองพิสูจน์หลักฐาน
นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตามขั้นตอน

ลาลาเบลไม่ได้อยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะ
ตอนนี้ก็เลยต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าลาลาเบลมาจากไหน
มาที่คอนโดมิเนียมนี้ได้ยังไงมาเจอใครหรือมารอใครที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้
แล้วไปพบเป็นศพอยู่บนโซฟาหน้าล็อบบี้ได้ยังไงอะ
คือชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุหัวใจล้มเหลว
เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเพิ่งสรุปนะคะต้องรอผลพิสูจน์จากคุณหมออย่างละเอียดก่อน
แต่ว่าตอนนี้โลกโซเชียลแบบโอ้โหระอุจริง
เพราะว่าเพื่อนสนิทของลาลาเบลขุดทั้งแชทขุดทั้งโพสต์ต่างนานาของผู้ชายคนหนึ่ง
ที่คาดว่าน่าจะเป็นนายจ้างที่จ้างงานลาลาเบลเป็นงาน entertain ค่ะ
อย่างนี้ค่ะไปทำงานเนี่ยเป็นภาพที่ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์คลิปเอาไว้
ขออภัยโพสต์โพสต์ข้อความไว้ข้อความแรกที่ออกมาโพสต์เนี่ยเขาเขียนไว้บอกว่า
เสียใจจริงครับไม่คิดว่าการทานข้าวเหล้าจะเป็นผลให้เกิดเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
คนเข้าไปด่ากันยับและนี่คือคลิปที่ผู้ชายคนนี้โพสต์ด้วยตัวเองเลยนะคะ
อันนี้คือหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวคนเข้ามาถล่มด่าเขาแล้วคลิปนี้ถูกโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คผู้ชายคนเมื่อสักครู่
คลิปแรกคือคลิปของลาลาเบลที่นอนดูลักษณะค่อนข้างเมาไม้ ผู้ชายเอามือจับหน้า

เนี่ยค่ะคือดูจากคลิปเนี่ยลาลาเบลยังตอบสนองคือยังไม่ตายอะมีการขมวดคิ้วพลิกตัวไปมา
คลิปที่สองคลิปนี้ค่ะ
น้ำลายฟูมปากแล้วคลิปนี้คือเห็นชัดเลยว่าลาลาเบลน้ำลายฟูมปาก ผู้ชายที่ลูบหัวจับผมอยู่เนี่ยค่ะก็ยังถามว่า ไหวไหมเนี่ย
เป็นคนถ่ายคลิปเองโพสต์ลงในเฟซบุ๊กตัวเองด้วย
เนี่ย คือยังโพสต์ด้วยความขำขันอยู่เลยนะแล้วตอนโพสต์คลิปนี้ก็เขียนแคปชั่นทำนองว่า
ไม่ได้มอมเด็กมันเปรี้ยวเอง อืม เออ แล้วคลิปก่อนที่โพสต์ก็เขียนอีกว่า
เมียคนที่ร้อย คือไม่รู้ว่าจะเขียนล้อเล่นหรืออะไรยังไง โอ้โห
แต่ผู้หญิงคนนี้อะกลายเป็นศพอยู่ที่คอนโดของคุณ อืม
แล้วประเด็นก็คือว่าเพื่อนสนิทของลาลาเบลค่ะงัดเอาแชทกลุ่ม
ที่มีผู้ชายคนนี้อยู่ในกลุ่มด้วยอะที่เขาคุยกันอะ
หลังจากที่เกิด เรื่องแล้วอะมาพูดคุยกันเลยบอกว่า ค่ะ
ทำไมถึงเอาเพื่อนเขาไปทิ้งไว้แบบนั้นเพื่อนเขาไม่ใช่หมา
วางทิ้งไว้แบบนั้นได้ยังไงผู้ชายบอกว่า
ขึ้นห้องไม่ไหวเพราะว่าเบลทิ้งตัวเหนื่อยอะอ่า
แบบนี้ค่ะซึ่งเพื่อนสนิทก็เลยตอบไปเหมือนกันว่า
เอาเพื่อนเขากลับไปคอนโดทำไมตั้งแต่แรก
จะทำอะไรเพื่อนเขาใช่ไหมตอนเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นบานปลาย
เพื่อนเพื่อนเนี่ยที่โกรธแค้นผู้ชายคนนี้คือ ตำรวจบอกว่า
เบลเสียชีวิตเนี่ยเจ็ดถึงแปดชั่วโมงก่อนตำรวจไปพบตำรวจพบศพประมาณสักตีห้า
ย้อนกลับไปคือตอนที่ผู้ชายคนนี้ก็ยังอยู่กับลาลาเบล
เพราะว่าดูจากคลิปแล้วผู้หญิงยังมีสติอยู่
เพื่อนทุกคนถามว่า เห็นผู้หญิงน้ำลายฟูมปากขนาดนั้นน่ะ
ไม่คิดพาส่งโรงพยาบาลเหรอไม่เอ๊ะบ้างเหรอว่ามันผิดปกติ
ผู้ชายก็บอกไม่รู้ว่าคิดว่าเมาเหล้าเฉยเฉยโอ้โห
มันเลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วผู้ชายก็ลบคลิปพวกนี้
ออกจากเฟซบุ๊คตัวเองไปหมดแล้ว ทีเนี้ยแฟนนุ่มของลาลาเบลอะค่ะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่า เมื่อวานนี้ลาลาเบลได้รับจ้าง
ให้ไปดูแลเครื่องดื่มที่งานงานหนึ่งค่าจ้างคือ สามพันห้าร้อย บาท
จริงแล้วต้องเลิกงานตั้งแต่ห้าโมงเย็นค่ะแต่แฟนนุ่มมารู้อีกที
ก็คือเช้ามืด มารู้อีกทีก็คือลาลาเบลตายแล้วอะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าตำรวจเข้าไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งอุ้มร่างลาลาเบลลงมาจากคอนโดมิเนียม
นั่นไง เออ ค่ะ แล้วไปวางไว้บนโซฟา ที่หน้าล็อบบี้
ตำรวจไล่ตามภาพเลยไปตามไปถึงห้องของผู้ชายคนนี้นะ
เคาะประตูไม่เปิด ตำรวจต้องพังประตูเข้าไป
แล้วก็ควบคุมตัวคนที่อยู่ในห้องมาสอบปากคำนะคะรายงานข่าวบอกว่า
ผู้ชายที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยเป็นพริตตี้บอยคือเหมือนเป็นพริตตี้เหมือนกัน
แต่เป็นผู้ชายอะค่ะเดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำเพิ่มเติม
ว่าเรื่องนี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง อืมต้องรอผลตรวจชันสูตรต่างๆด้วยนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรกันแน่